มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะโอ้โหเหตุการณ์นี้มันสุดยอดของ
จะบอกว่าเป็นความแบบที่เรียกว่า
เคราะห์ดีและเคราะห์ร้ายในเวลาเดียวกัน
ลองไปดูกันหน่อยอยู่ดีมีรถเก๋งคันหนึ่ง
บอกว่าวูบหลับในไปพุ่งเสยท้ายรถกระบะ
ที่เขาจอดอยู่หน้าร้านแห่งหนึ่ง
แต่คุณผู้ชมมีถึงห้าชีวิตที่อยู่ตรงรถกระบะนะคะ

ทีมงานขอคลิปอีกสักทีจังหวะนี้มาปึ้ง

ได้ยินเสียงคนกรีดร้องอีกต่างหาก

นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะนี่คือรถค่ะ
เสียหลักมาพุ่งชนรถเก๋งสีดำชนท้ายรถกระบะ

อย่างที่บอกสี่ชีวิตอยู่บนรถกระบะ

เขายืนอยู่ตรงประตูเพราะเขากำลังจะขึ้นรถ
แล้วเดี๋ยวคุณคงลุ้นว่ารอดไหมสรุปห้าชีวิตสี่ชีวิตบนรถและคนขับยืนอยู่ตอนรอดหมดค่ะ
บอกเลยรอดหมดเลยอะไรเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าเจ้าของร้านที่อยู่ตรงนั้นนะคะ
อยู่ที่อำเภอเมืองพิศนุโลกเล่าว่าเนี่ยเจ้าของร้านนายสิทธิพงศ์เขาบอกพี่สาวแฟนนั่นน่ะ
มาเยี่ยมแล้วพาหลานมาแล้วคุณรู้ไหมทั้งหมดที่อยู่บนรถมีเด็กทั้งนั้นเลย
เด็กสามคนห้าขวบเก้าขวบและอีกคนนึงคือสิบห้าปีแล้วก็ยังมีผู้หญิงอีกหนึ่งคนรวมทั้งหมดสี่ชีวิตทุกคนอยู่บนรถกระบะ
แล้วคนที่เป็นคนขับอย่างที่บอกยืนอยู่ข้างประตูรถ กำลังจะขึ้นรถอยู่แล้ว ครับ
แต่โชคดีในความเนี่ยคุณเคราะห์ดีมากพอมันชนท้ายปุ๊บรถมันเหมือนมันเบี่ยงแล้วมันเฉี่ยวตัวเขาไปปี๊ดเดียวแบบเส้นยาแดงผ่าแปด
คือดีที่มันเฉียวออกขวาไปถูกแต่ถ้าเกิดมันมาที่ซ้ายเนี่ยสิ
ค่ะ ก็คงจะโดนแบบเต็มๆนะคะเ ขาบอกว่าอะส่วนคู่กรณีรถเก๋งเนี่ยเลยพอชนเสร็จเขาก็ไปจอดอยู่ตรงนั้นอีกประมาณสักสิบเมตรก็ถอยหลังกลับมาแล้วก็มารับผิดชอบมาขอโทษนะคะแล้วเจ้าตัวก็บอกว่าขับรถมาไกลมาจากเชียงใหม่เกิดความเพลียแล้ววูบหลับในก็เลยเกิดอุบัติเหตุแบบนี้เนี่ยท้ายโดนชนยับเลยประตูโอ้โ ฮครับก็พังเสียหายเหมือนกันแหละ